คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
หนุ่มคนนี้เนี่ยตั้งแต่ผ่านตัวเองไปเป็นนักแสดงอิสระ
บอกเลยว่าหนทางทำมาหากินของพระเอกหน้าอ๊อ
งานนี้ใครสนใจติดต่องานผ่านคุณแม่ฮันนี่ได้เลย
คือคุณแม่เขารับจ๊อปเป็นผู้จัดการส่วนตัว
ส่วนเรื่องหัวใจค่ะหลังจากที่เจอมรสุมรักสามเศร้าเราสามคน
ตอนนี้อินดี้ขออยู่นิ่งซุ่มคบแฟนนอกวงการมาสี่ปี
แฮปปี้ไม่มีเช้าอีกแล้วค่ะ

อันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องแรกที่ ประกาศออกมาประกาศออกมาเลยว่าเออเนี่ย
เราเป็นฟรีแลนซ์แล้วนะคือเราเราเองเรารู้สึกว่าเออได้
มารับบทบาทอื่นได้มารับบทบาทที่แปลกใหม่
หัวใจไม่โสดฮะหัวใจไม่ฟรีแลนซ์ใช่ฮะ

คบกันมานานแล้วนะก็เกือบจะสี่ปีแล้วครับ
ไม่ได้เปิดเลยเราเดินไปไหนมาไหนก็คือรู้อยู่แล้วปกติ

ไม่มีฮะไม่มีแล้วฮะใช่ไม่มีแล้ว
ชัดเจนนะคะว่าไม่โสดอีกแล้วนะจ๊ะ